คุณผู้ชมยังจำวัดป่าเนื้อนาบุญได้ไหมคะที่เขาเป็นสำนักสงฆ์ที่มีพระอยู่ที่นั่นรูปเดียว
ที่เป็นเหมือนกับเป็นประธานสำนักสงฆ์อะค่ะ
ชื่อพระกรรณญาถาวรธรรโมหรืออินทนูที่ชาวบ้านเขาบอกโอ้โหไม่ไหวเลยนะ
คือลูกศิษย์ลูกหาที่นี่ทุกคนต้องใส่ชุดสีรุ้ง ไม่พอมีพิธีกรรมมุดน้ำดับวิญญาณที่ต้องเข้าไปอยู่ในถัง ใช่ค่ะ
มีเปิดเพลงให้เต้นร้องรำทำเพลงกันด้วย ที่หนักที่สุดคือพระเต้นด้วยร้องเองด้วย
และชอบสอนคือสอนญาติโยมให้เกี่ยวกับเรื่องการเสพเมถุนการมีเพศสัมพันธ์ต้องมียังไง
ให้ได้บุญต้องทำแบบไหนยังไงชาวบ้านวันนี้นี่เขามารวมตัวกันร้องเรียนบอกโอ้โหไม่ไหวแล้ว
แล้ววันนี้หมอปลากับพระมหาภัยวันวรวันโนลงพื้นที่ด้วยนะคะให้คุณผู้ชมดูคลิปที่เกิดขึ้นที่วัดสักเล็กน้อยก่อนละกันค่ะ
เผื่อใครจำไม่ได้ เออเด้งหน้าเด้งหลัง เออไปทำแบบนั้นอะ
ถ้าทำแบบอื่นเป็นไง มันไม่เกิดมรรคผล

พระกรรณญาถาวรธรรมโมหรืออินทนูวัยห้าสิบเก้าปี
ประธานสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
ชาวบ้านเนี่ยเขาทนไม่ไหวแล้วทั้งเรื่องหลักคำสอน
ทั้งเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดังร้องรำทำเพลง

ชาวบ้านหมู่บ้านกอกหวานในจังหวัดศรีสะเกดเขารวมตัวกันจะขับไล่เลยอะค่ะ
ฏิบัติดีค่ะปฏิบัติดีสอนดี พอช่วงหลังมา คำลามกมาอะไรมาก็หมดศรัทธาเลย ก็อยากให้ ท่านหยุดซะ อย่าให้มีที่บ้านกอกหวาน

พระมหาภัยวันแล้วก็หมอปลานะคะก็ลงพื้นที่ไปวัดบ้านกอกหวานเลย

บอกว่าแม่เธอมาเป็นลูกศิษย์สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
ไม่เจอหน้าแม่มาเจ็ดแปดปีแล้วนะคะ
แล้วแม่เนี่ยเอาที่ไปจำนองได้เงินมากว่าสองแสนบาท

บรรพบุรุษจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ถ้าไม่เอาเงินมาทำบุญ

พระมหาภัยวันกับหมอปลาก็เลยพานางมะหยี่ไปที่สำนักสงฆ

ไปถึงปุ๊บสิ่งที่เจอนะคะ

เออนั่งรถกันไปไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญนะคะ

ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปในสำนักสงฆ์
ถ้าจะไปต้องทำไงรู้ไหมคะ

ต้องลงหมดต้องลงหมด ลงหมดเลย เห็นศีรษะ ลงหมดเลยครับ

ได้ยินเสียง

นี่คือสิ่งที่ผมได้จากการดำน้ำครั้งนี้
ได้ยินเสียงหัวใจ ให้มันตายไอ้วิญญาณมันตายไง วิญญาณให้มันตายไง วิญญาณ
แล้ววิญญาณตายแล้วกูจะไปรักษาคนได้ไงวะ
โอ้ให้วิญญาณคุณตายเวลาวิญญาณตายก็คือรู้

ฝากว่าพี่ปฏิบัติได้แต่ทำไมพี่จะไปรังฟานคนบริเวณแถวนี้ที่เขามาทำหากิน
ก็ที่เขาอยู่รอผมอยู่ในวัดเนี่ยก็พี่ตามผมมาดิ
ก็พี่ตามไปที่วัดดิเนี่ยเขาอยู่รอที่วัดเนี่ย
ศาสนาพุทธไม่ได้สอนแบบนี้ อยากจะฝากถึงสำนักพุทธ

หมอปลาก็แจ้งด้วยนะคะว่าเนี่ยมีลูกศิษย์อยากจะมาตามแม่กลับคืนมา
ทีนี้ได้เจอกันด้วยนะคะจังทันทีที่แม่ลูกพบกันเนี่ยนะ
แม่ถามคำแรกเลยว่า มาทำไมอะ
เอาลองฟังดูวินาทีที่พ่อแม่ลูกเจอกันหน่อยนะคะ แม่ไม่มีเลยบ้านบ้านก็คือนิพพานของแม่ ทุกคนไม่มีบ้าน คือยังไงแม่ก็ไม่กลับใช่ไหมแม่ก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ทุกคนไม่มีบ้านเพราะทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บตายบ้านที่อยู่นั้นมันไม่มีหรอก แล้วแม่ก็ไม่ได้คิดถึงพวกหนูลูกหลานอะไรเลย ถ้าลูกหลานคิด
แม่เขาต้องปฏิบัติธรรมเขาต้องมาหาแม่เองไม่ใช่แม่ต้องไปหาลูก แม่มีหน้าที่คลอดลูกแม่มีหน้าที่เอาทำให้ลูก
แต่ถ้าลูกไม่ต้องการทำก็เรื่องของลูก

ควรจะสอนให้ อยู่กับครอบครัวดูแลครอบครัวหลักเป็นหลักเนอะ

ไม่ใช่ว่าให้ทิ้งทุกอย่างแล้วมาอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ถูกค่ะ
นี่ค่ะก็แม่บอกว่าก็ลูกอยากจะเจอแม่ก็ต้องมาหาแม่สิ

มาปฏิบัติธรรมอยากเจอมาปฏิบัติธรรมด้วยกัน

พระมหาภัยวันก็เลยขอเข้าไปคุยกับพระกรรณญาหน่อย

แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันว่าเออมันมันน่ากังวล
ซึ่งพระกรรณญาให้พระมหาภัยวันเข้าไปคุยรูปเดียวนะคะ

ลองฟังพระมหาภัยวันหน่อยว่าหลังจากคุยแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ที่จะมา ห่วงมากอย่างที่พี่หมอปลาพูดคือพอเขาไปอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยเขาจะสอนว่าต้องปฏิบัติกันทำทำกันแค่ในนั้นทำบุญก็ทำในนั้นห้ามไปไหว้พระที่อื่นไม่ได้เช่นมาว่าเหมือนมาไหว้พระวัดนี้ไม่ได้เพราะว่าคนที่อยู่ในนั้นแล้วบรรลุธรรมสูงกว่าพระ ไปทำบุญที่ที่ที่อื่นก็ไม่ได้เหมือนมาทำบุญวัดนี้ก็ไม่ได้ต้องทำกับเขาหลายๆอันถ้าเราไปดูนะไอ้ก่อนหน้านี้ที่มันมีลัทธิแปลกๆก็จะใช้คอนเซ็ปต์แบบนี้
คือเข้าไปปุ๊บแล้วก็พยากรกันเอง

ก็จะเริ่มรังเกียจชุมชนรอบข้างแล้ว